คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ชนบุรีนะคะ
ตกงานไม่มีเงินจากพิษโควิดสิบเก้าแล้วก็มีการโพสต์บอกว่าเดี๋ยวยกลูกให้คนอื่นดูแลก็แล้วกัน
เลี้ยงลูกไม่ไหวโอ้โหคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะคือคนอยากช่วย
แต่สุดท้ายคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าขอโทษสังคมด้วยไม่ได้จะยกลูกให้ใครแล้วนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่ายกลูกสองคนเลยเด็กชายอายุห้าเดือนกับเด็กหญิงอายุห้าขวบ
ให้กับใครก็ได้ที่เป็นคนใจบุญเป็นคนที่รักเด็กเดี๋ยวเซ็นโอนให้ให้เป็นบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลย
เพราะแม่เองไม่มีเงินเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนตกงานจากโควิดสิบเก้า
ล่าสุดเนี่ยค่ะมีคนใจบุญมีหน่วยงานภาครัฐสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี
ที่อำเภอพนัฐนิคมคือพอหน่วยงานเขารู้เรื่องเขาไปเยี่ยมเขาไปหานะคะ
บอกว่าเดี๋ยวขอดูแลให้คือทางนางสาวขวัญฤทัยกังวัลพงศ์อายุยี่สิบแปดปีที่เป็นคนโพสต์ค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้มีคนติดต่อขอบริจาคเป็นแสนแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านเลยค่ะเป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์ฮาวส์ค่ะ
อยู่ในตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวไปถึงก็เจอนางสาวขวัญฤทัย
กลับจากไปซื้อชุดนักเรียนและรองเท้านักเรียนให้กับลูกสาววัยห้าขวบ
คือเด็กหญิงงามตาเพราะว่าน้องเขาจะเปิดเทอมพรุ่งนี้นะคะ
นางสาวขวัญฤทัยบอกว่าตอนโพสต์เนี่ยกระแสตอบกลับมาเยอะ
มุมหนึ่งแน่นอนมีคนตำหนิต่อว่าคนไม่เห็นด้วยก็เยอะ
จะมายกลูกให้คนอื่นได้ยังไงคนที่เห็นใจติดต่อ
อยากจะส่งความช่วยเหลือไปก็เยอะเช่นเดียวกัน
นางสาวขวัญฤทัยบอกว่าที่ต้องโพสต์แบบนั้นเพราะหมดทางออกจริงค่ะ
คือตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ทำงานร้านนวดแผนโบราณร้านนวดก็ปิดเพราะโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เขาถูกเลิกจ้างไปเลยนะคะลูกสาวต้องเรียนหนังสือชั้นอนุบาล
สามีก็เลิกกันไปแล้วมีเงินติดตัวหกสิบบาทอะ
ทวงค่าผ่อนรถจักรยานยนต์ถูกทวงค่าเช่าบ้าน
จนถึงขั้นเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำคิดฆ่าตัวตาย
แล้วก็อยากจะให้ลูกกินยาตายไปด้วยกันแต่คิดได้
เปลี่ยนใจมาโพสต์ยกลูกให้คนอื่น แต่นี่คือหนูไม่ไหวแล้วหนูลองโพสต์ดูว่าถ้ามีคนใจดีจริงๆรักเด็กจริงๆเพราะลูกหนูเลี้ยงง่าย
ตอนนี้นางสาวขวัญฤทัยบอกว่าสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ
ไม่อยากยกลูกให้ใครหรอกค่ะขอโทษกับสังคมที่โพสต์ออกไปแบบนั้น
หลังจากนี้ก็จะพยายามเลี้ยงลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุด
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็เลยเตือนเลยนะคะว่าแม่เด็กไม่สามารถยกลูกตัวเองให้คนอื่นได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ คือจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยว ครับ
ปัญหาทางครอบครัวจริงคือจะต้องมีการตรวจสอบ
คนที่จะมาอุปการะเลี้ยงดูว่าดูแลได้ไหม
มีประวัติอาทยากรรมไหมมีประวัติป่วยทางจิตทางประสาทไหม
คือทุกอย่างเหล่านี้ต้องมีการตรวจสอบควบคู่กันไปทั้งหมดนะคะ
เบื้องต้นก็ได้มีการช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ให้กับทางครอบครัวแล้วนะคะ
ก็ปีหนึ่งจะช่วยได้สามครั้งครั้งละ สองพัน บาท
เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กไปก่อน
ส่วนผู้ใจบุญคนอื่นที่อยากจะช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวก็เป็นกรณีกรณีไปนะคะ